คุณผู้ชมคะเจอน้องทีแล้วนะคะเด็กชายวัยเก้าขวบ
ที่คุณแม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีไปร้องมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
ว่าให้ช่วยตามหาน้องให้หน่อยเพราะว่าหายตัวไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้แบบนี้
น้องทีก็เดินตามไปกับคนที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ น้องทีในเสื้อเขียว
ใช่ค่ะก็เดินตามไปเหมือนเดินตามกันไปด้วยกันนะคะทีนี้ค่ะมีพลเมืองดีแจ้งเบาะแส
แล้วก็ตรวจสอบไล่ดูจากกล้องวงจรปิดสุดท้ายรู้ว่าน้องทีไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เลยไปรับตัวไปที่สพบางบัวทองไปดูจังหวะที่แม่กับยายเจอน้องทีนะคะ
เนี่ยค่ะก็ร้องไห้เลยนะคะ
ก็หายไปตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
สุดท้ายเจอตัวมาปลอดภัยคุณแม่กับคุณยายก็ดีใจนะคะ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนนำตัวน้องที แล้วก็อีกสองคนค่ะ
ก็คือคนที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นั่นแหละ
เด็กชายแตงโมกับในแบงค์ค่ะ
นำตัวมาที่สพบางบัวทอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะ
ว่าคุณแม่ของน้องทีเนี่ยไปร้องทุกข์กับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
คุณแม่วราพรภูแข่งหมอกอายุสามสิบปี
คุณแม่บอกว่าน้องทีอายุเก้าขวบเรียนอยู่ปสามหายตัวไปแล้วสงสัยว่าน้องแตงโม
เด็กชายแตงโมอายุสิบขวบเป็นคนที่รู้จักกันนี่แหละมาชวนน้องทีออกไป อืม
น้องแตงโมมาพร้อมกับผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายพระสงฆ์ซึ่งก็คือในแบงค์อะค่ะ
มาห่อตัวเอาไว้ค่ะ

แต่อีกคนนึงเนี่ยคือแต่งกายห่มจีวรเป็นพระสงฆ์เลย

ก็เลยเจอน้องทีแล้วก็เจอเพื่อนที่คาดว่าเด็กชายแตงโม
แล้วก็ผู้ชายที่ห่มจีวรเป็นพระสงฆ์ซึ่งก็คือในแบงค์
เดินอยู่บนถนนสายสามสี่ห้าก็เลยแกะรอยไปเรื่อย
แล้วก็มีพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสด้วยว่าเจอคนคล้ายน้องทีเลย
ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
จนวันนี้พลตำรวจรีไพศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
รายงานไปที่คุณปวีนาที่มูลนิธิปวีนานะคะว่า
รู้เบาะแสแล้วว่าน้องทีเนี่ยไปอยู่กับพระสงฆ์ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจก็เลยไปรับตัวมาที่สพบางบัวทอง
ชวนให้ไปเที่ยวที่วัดที่จังหวัดสุพรรณบุรี

น้องทีก็เดินตามไปเป็นลักษณะเหมือนกับเด็กวัดนะคะ

วันหนึ่งก็สองร้อยถึงสี่ร้อยบาท ใช่ โอ้ได้เยอะนะ อ่า
แล้วระหว่างที่อยู่ที่วัด แล้วก็ไปบินทบาทเนี่ย
เด็กชายแตงโมสิบขวบเนี่ยนะ สวมจีวรตลอด อ๋อไม่แค่คลุมแล้ว
จีวอนเลยแต่พอไปเที่ยวเล่นเปลี่ยนชุดเป็นชุดธรรมดาอ่า
อันนี้น้องทีเล่า แล้วทั้งสามคนนี้เขาก็จะกินอาหารกันครบสามมื้อนะ ครับ
คือไม่อดหยาก ไม่ได้อดหยากแล้วก็ไม่ได้แบบฉันแบบพระอะไรแบบนี้
คือกินปกติสามมื้ออะ แต่ปัญหาก็คือทั้งแตงโมทั้งเนนแบงค์เนี่ย อืม
ไม่ยอมให้น้องทีติดต่อแม่เลย เนี่ยค่ะแม่น้องทีก็เลยบอกว่าขอบคุณทุกฝ่ายจริงๆ อืม
ที่ตามจนเจอน้องทีที่ช่วยน้องทีจนปลอดภัยนะคะ
ก็ขอบคุณทุกฝ่ายทั้งน้ำตาเลยค่ะ
คือแม้ว่าน้องทีจะไม่ได้รับอันตรายอะไร
แต่เป้าประสงค์แบบนี้ก็คือเหมือนกับต้องการพาเด็กเขาไปอยู่ในในพวกของตัวเองที่จะไปเนี่ย
เป็นพระสงฆ์ออกบินทบาทไปเรื่อยอะไรแบบนี้ มันคือการหลอกลวงเด็กอะค่ะ
ล่อลวงไปอะ น้องก็เพื่อนชวนไปเที่ยววัดก็ไป
ถือว่าล่อลวงน้องทีไปถูกดำเนินคดีข้อหาพรากเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ไปจากบีดามารดาโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนที่เรามาเราก็ได้ไปให้ทางเจ้าวาดวัดที่สุพรรณทำการศึกเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นฆราวาสเต็มตัวอยู่แล้ว
หลังจากนี้ไปก็คงจะเป็นการดำเนินคดี

ในแบงค์แล้วแน่นอนนะครับส่วนเด็กชายแตงโมเดี๋ยวเราต้องมีการสอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะตกอยู่

คือในแบงค์นี้ยี่สิบสามปีนี่ดำเนินคดีได้เลย ใช่ค่ะ
ก็ถูกท่านเจ้าวาดวัดที่พาน้องไปอยู่ด้วยเนี่ย

ส่วนน้องแตงโมก็ถือว่าเป็นเด็กเยาวชนอายุสิบปีนะฮะ
ก็ต้องมีการสอบสวนตามหลักของเด็กและเยาวชนกันต่อไป
ประวัติของนายแบงค์ไม่ธรรมดานะครับ
เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วสามครั้ง
มีคดีรักทรัพย์ในพื้นที่บางบัวทองนี่แหละ
เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับสองห้าหกหนึ่งในคดีลักทรัพย์รถจักร
ก็มาทำอาชีพอะไรรู้ไหม รับจ้างบวชหน้าไฟ แล้วไม่ยอมศึก ก็พอรับจ้างบวชหน้าไฟก็ไม่ศึก
แล้วก็เนี่ยตะเวนออกบินทบงบินทบาทหาเด็กมาเป็นพวกอะไรแบบนี้